คุณผู้ชมครับหลังจากรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเปิดให้บริการอย่างไม่เป็นทางการนะครับ
ตอนนี้ผู้ใช้บริการเพิ่มสูงขึ้นมากครับ
ทำให้ต้องมีการเตรียมพร้อมในการเพิ่มความถี่ในการให้บริการสำหรับประชาชนด้วยครับ
หลังจากที่มีการเปิดให้บริการนะครับเต็มรูปแบบไปแล้วนะครับ
แบบว่ายังไม่ต้องมีการเสียค่าโดยสารก็เป็นเส้นทางสายลาดพร้าวสำโรงนะครับ
ตอนนี้เปิดให้ฟรีครบ ยี่สิบสาม สถานีตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาครับ
ตอนนี้พบว่ามีผู้ใช้บริการเพิ่มสูงขึ้นเฉลี่ย เจ็ดหมื่นสองพัน คนต่อวันแล้ว
โดยเฉพาะในเวลาเร่งด่วนตอนเช้าตอนเย็นครับ
ทำให้จุดเชื่อมต่ออย่างสถานีปลายทางที่สถานีลาดพร้าว
ตอนนี้คนไปใช้บริการแน่นขึ้นมากทีเดียวครับ
ทำให้ทางด้านของนายพิเชษคุณาธรรมรักษ์นะครับ
ธิบดีกรมการขนส่งทางรางก็วันนี้มีการไปร่วมหามรือกันนะครับ
กับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยแล้วก็บริษัทอีสเทิร์น
ตอนนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมในการที่จะเพิ่มความถี่
เป็นห้านาทีต่อขบวนจากเดิมเนี่ยสิบนาทีต่อขบวนนะครับ
โดยเฉพาะในเวลาเร่งด่วนตอนเช้าตอนเย็นนะครับ
ซึ่งจะเริ่มสัปดาห์หน้าเป็นต้นไป
รองรับผู้ใช้บริการที่เพิ่มมากขึ้นในขณะนี้ครับ
ส่วนเรื่องของแผนการให้บริการแบบเต็มรูปแบบแบบจริงจังในการเก็บค่าโดยสาร
ซึ่งจะเริ่มวันที่สามกรกฎาคมนี้เนี่ย
เดี๋ยวคงต้องรอความชัดเจนก่อนเพราะว่าต้องรอคณะรัฐมนตรีเห็นชอบก่อนนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบระบบให้มีความพร้อมปลอดภัย
แล้วก็จะให้บริการเชิงพาณิชย์อย่างเต็มรูปแบบต่อไปนะครับ